มาอิจฉาตาลุกวาวกันหน่อยดีกว่า
คนรักนิวเยอะขนาดไหน
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูของขวัญวันเกิดนะฮะ
เห็นปุ๊บตาลุกวาว

นี่คือของขวัญจากบรรดาเอฟซีคนรักมิวมันอลังการขนาดไหนคุณ

พอทราบมูลค่ารวมแล้วดิฉันร้องกรี๊ดเลยค่ะ
คือช่อดอกไม้แบงค์พันธุ์โอ้โหเยอะมาก
เข้าของแบรนด์เนมดังนะคะแล้วก็เครื่องประดับเพชรพลอยต่าง
รวมมูลค่าแล้วเห็นว่าร่วมนะเป็นสิบล้าน
นี่คือของขวัญจากคนที่รักมิวทุกคนนั่นเองนะคะ
เป็นกำลังใจดีเลยนะฮะก็ตั้งใจจะมอบให้กับมิวเนี่ยนะฮะ
ในโอกาสพิเศษอย่างวันเกิดครบรอบสามสิบเอ็ดปีนะฮะ
มิวเองก็ยอมรับว่าจริงเนี่ยเขาเกรงใจแฟนคลับทุกคนมากนะ
ที่ตั้งใจซื้อของแพงมาให้เขา
แต่อีกมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด
เพราะว่านุ่มฮอตคนนี้เขาเตรียมจะส่งผลงานดีมาให้ชมกันแบบจุใจค่ะ
เบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะ

บอกว่ามิวเนี่ยตกปากรับคำแล้วรับละครช่องเจ็ด
แต่ว่าจะเป็นค่ายไหนบทอะไรเล่นกับใคร
รอหนุ่มมิวเล่าให้ฟังกันค่ะไปฟังกันหน่อยจ้า ก็มีก็มีคิวถ่ายแล้วครับผม
ต้องรอติดตามต้องรอติดตามครับก็อาจจะพูดอะไรเยอะ
ได้ต้องให้ทางผู้จัดเขาเป็นคนเล่าเองแล้วกัน ไม่ไม่แน่ใจว่าใครพี่หลิงหรือว่าพี่เจี๊ยบหรืออะไร ต้องลองไปถามเขาเอง เดี๋ยวเขาหาว่าเออเดี๋ยวหาว่าผม spoil

ก็มีโอกาสแสดงละครก็ถือว่าตื่นเต้นมากครับผม
แล้วก็ช่องเจ็ดน่ารักตลอดเลย
ก็ดีใจมากๆที่จะได้มีโอกาสร่วมงานกันแล้วครับ จะรอดูหล่อขนาดนี้จะเป็นอะไรได้นอกจากพระเอกล่ะคะ อ๋อนะคะ รอติดตามนะคะ อาจากความน่ารักของหนุ่มบิวแล้วนะคะ เนาะโนโนโน ค่ะ